คุณผู้ชมคะลอยกระทงปีนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็ได้นำนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสกว่าสามร้อยคนนะคะ

การลอยกระทงวิถีไทยที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ติดตามบรรยากาศนี้ได้จากคุณธิตภาษิริพิพัฒน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเชิญค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสในนามกลุ่มไทยแลนด์แฟนคลับ
ได้เข้าร่วมกิจกรรมทำกระทงและนำกระทงไปลอยที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

แม้ว่าจะทราบว่ามีการตัดลดงานรื่นเริงไปบางส่วนในช่วงไว้อะไรค่ะ
กิจกรรมทำกระทงและนำกระทงไปลอยในแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นส่วนหนึ่งในโปรแกรมเที่ยวเมืองไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศฝรั่งเศส

ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโปรแกรมสุดพิเศษในคืนวันลอยกระทง
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของประเทศไทย
รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางและอเมริกา
ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่า
ได้ใช้พื้นที่ของอาคารราชนาวิกสภากองทัพเรือ
จัดงานดังกล่าวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับกับบรรยากาศริมน้ำ
และมองเห็นวิวพระบรมมหาราชวังยามค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงอย่างชัดเจน
ซึ่งกิจกรรมนี้ได้ถูกกำหนดล่วงหน้ามาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
แม้จะไม่มีกิจกรรมรื่นเริงแต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็เข้าใจเป็นอย่างดี
และประทับใจกับบรรยากาศวิถีไทยอย่างดั้งเดิม
คือเรารับได้แค่ประมาณสามร้อยคนเท่านั้นเอง
ในขณะที่เรามีสมาชิกตั้ง สี่หมื่นห้าพัน กว่าคน
ปตทที่ฝรั่งเศสก็จะจัดเกมเล่นออนไลน์
ให้เขาตอบคำถามให้เขากรอกชื่อ
และในที่สุดเขาจะได้รับการคัดเลือกมาจำนวน สามร้อย คน
โดยทททก็จะดูแลโดยการจัดหาตัวเครื่องบินราคาพิเศษให้
แต่เขาต้องจ่ายเงินเองนะครับก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง
ซึ่งเราจะจัดงานวันนี้วันที่สิบสี่เนี่ยซึ่งตรงกับรอยกระทงเป็นงานต้อนรับเขาครับ

บรรยากาศในค่ำคืนนี้ยังมีการจำลองตลาดสี่ภาค
นำของดีจากภูมิภาคต่างของไทย
มาแนะนำให้ชาวฝรั่งเศสทั้งสามร้อยคนรู้จัก
ไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามน้องมนต์มะพร้าวน้ำหอมจากอำภาวา
ชาชักจากจังหวัดนาราธิวาส
สินค้าหัตกรรมจากจังหวัดอายุทยา
ข้าวเกลียบว่าวจากจังหวัดเพชรบุรี

ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสกลุ่มนี้ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกประทับใจ
ประเพณีลอยกระทงของไทย

โดยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเธอเดินทางมาไทย
แต่เป็นครั้งแรกที่สามารถเข้าถึงประเพณีไทยได้อย่างแท้จริง
พร้อมรู้สึกขอบคุณคนไทยที่ต้อนรับอย่างอบอุ่น
และขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียพระเจ้าแผ่นดินของปวงชนชาวไทยด้วย
แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศฝรั่งเศสเดินทางมาประเทศไทยไม่ต่ำกว่า หกแสน คน
และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นสูงเรื่อย
การจัดกิจกรรมตรงนี้จึงถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะสามารถขยายตลาดการท่องเที่ยวประเทศไทย ในตลาดภูมิภาคทวีปยุโรปได้เป็นอย่างดี
เนื่องจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายในประเทศไทยสูง เฉลี่ยอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อคนต่อหัวค่ะทิตาภาสิ